ในฐานะคุณนายม้าอยู่วงการแฟชั่น

คุณคิดว่าเด็กคนนี้เกี่ยวข้องอะไรกับหลุยวิกตอง
อันนี้ไม่ยากเลยอันนี้ง่ายมาก
ทุกสามเดือนโอเคไหม

ก็คือเอาไอ้ของที่มันโชว์ในปารีสเนี่ย
เสร็จปั๊บเนี่ยก็ค่อยเอาไปเอาไปเอาไป

เขาก็จะต้องมีการแคสต์นายแบบนางแบบโอเคไหม
ในขณะที่เขาแคสต์นายแบบนางแบบอยู่เนี่ย
เพราะเอิญเนี่ยคนของหลุยวิตตองเนี่ยก็ต้องมาด้วย
เสร็จผลปรากฏว่านางไปแถวต่างจังหวัด
ไปสังข ละบุรี ไป เจอเด็กคนนี้

แล้วรู้สึกว่ามันใช่อยากจะเอามาเป็นนายแบบ

ฉันอยากจะให้ ดูนะ นายแบบนางแบบ ยุค นี้นะ ถ้า เกิดคุณมีความรู้สึก ว่าเด็กอยู่สังขบุรี โพสต์ ได้อารมณ์ โพสต์ได้ อารมณ์มาก ดูไกลๆโอ้ โหอันนี้คือโบสถ์ที่จม น้ำ เออ นี่ นี่ คือเรื่อง ของเรื่องเนี่ย
เด็กไทยคนนี้มีการแชร์กันเยอะเหลือเกินคนจะดังดวงจะดีช่วยไม่ได้จริง
เด็กไทยคนที่จู่ก็จับพัดจับผูมาเป็นนายแบบอินเตอร์
เหตุเกิดจากคิมโจรสคิมโจรสคือใครคะคุณนายม้า
คิมโจนก็คือเป็นคนที่ดูแล ที่ออกออกออกหลุยส์วิกตองคอลเลคชันใหม่ที่เป็นเป็นเป็นเป็นเป็นรูปรูปเชือกๆนี้ใช่ไหม
ดีไซเนอร์เสื้อผ้าผู้ชายของหลุยวิกตองช่างภาพแล้วก็ทีมงานมืออาชีพ

ในระหว่างนั้นก็เกิดถูกตาต้องใจเด็กชายคนนี้ก็เลยทำการแคสติ้งเด็กชายคนนี้
แล้วก็ถ่ายแฟชั่นเซ็ต

เด็กคงมันเด็กเล่นแล้วก็เลยได้เป็นแฟชั่นเซ็ตชุดนี้